ให้สุดแล้วหยุดที่ขอโทษเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณผู้ชมเห็นหรือยังคือมันมียูทูบเบอร์ที่เขาใช้ชื่อว่าอาจินไตอะ

เอาขวดเบียร์ไปตั้งเมาไหมนะแล้วตะโกนแบบเคาะขวดเบียร์เรียกผี
ตะโกนดื่มเบียร์แล้วพ่นใส่แบบสุสานแถวนั้นโดยรอบอะค่ะ
ความพีคมันอยู่ตรงที่ว่าไอ้หนึ่งในหลุมที่เขาเลือกเนี่ย
ความน่ารักของเบ้นกับอาม่าเนี่ยแบบน่ารักมาก

อันนี้เราไม่ได้ใช้ภาพตัดต่อหรืออะไรมันนี่คือภาพพ่นไอ้นี่
หนึ่งในห่วงซุ้ยที่เขาเลือกคือของอาม่าเหม่งทึง
คุณแล้วคุณเบ้นเห็นคุณเบ้นเดือดมากคุณเบ้นพูดว่าไงรู้ไหม
รายการนี้เล่นอะไรไม่รู้การะเทศะเอาเหล้าเอาเบียร์ไปตะโกนเรียกผีอะไรไม่รู้
แต่หลุมที่ถ่ายอยู่นั่นหลุมอามากู
เนี่ยเดี๋ยวแคปจัดการทีเดียว แฟนเพจส่งมาให้ดูยั่วมาก
มันเหมือนเป็นการดูหมิ่นบรรพบุรุษของเขาอะนะ เป็นการลบหลู่อะแบบนี้
คืออย่างที่บอกว่าคุณเบ้นอัปเช่กับอาม่าเหม็งถึงเนี่ย
เขาทำคลิปกันมาอุ้ยโด่งดังมากด้วยความน่ารักของอาม่า จริง
ซึ่งอาม่าเนี่ยเสียชีวิตไปตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคม
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบคือสองปีที่แล้วแล้ว ทีนี้พอคุณเบ้นโพสต์อันนี้เข้ามาปุ๊บ
โอ้โหชาวเน็ตเข้าไปถล่มเลยค่ะกดรีพอร์ตกันรัวเลยนะ
สำหรับคลิปของอาจินไตนี่แหละแล้วก็บอกเลยว่าเบ้นเอาเรื่องถึงที่สุดเลยนะ
ดำเนินคดีไปเลย สุดท้ายท้ายสุดอาจินไตยูทูบเบอร์รีบโพสต์
ชี้แจงในเพจเฟซบุ๊กเลยนะคะบอกว่าสวัสดีครับพี่เบ้นอาปาเช่
ผมคือคนที่ทำคลิปเสื่อมเสียที่สุสานผมไม่รู้มาก่อนว่าตรงนั้นเป็นหลุมฝังศพอาม่าของพี่
แต่จริงๆสิ่งที่ผมทำมันก็ไม่ควรทำกับญาติใครทั้งนั้นผมอยากจะขอโทษในสิ่งที่ผมได้กระทำลงไป
ผมยอมรับผิดมันพลาดไปแล้วผมทำเพราะความคึกขนองอยากรู้อยากเห็น
ไม่ได้คิดไตรตรองให้รอบครอบว่าอะไรควรไม่ควรผมลบคลิปดังกล่าวทิ้งไปแล้ว
แล้วก็เนี่ยเขียนมายืดยาวเขาบอกว่าก็น้อมรับคำด่าสาบแช่งจากทุกคนเลย
แล้วก็ต้องกราบขอโทษเขาก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่ง
อะให้ฟังให้ฟังเสียงหน่อยเพราะว่าเขามีอัดพูดขอโทษเป็นคลิปด้วย
ผมโดนลงโทษจากสังคมอย่างหนัก ได้ไม่คุ้มเสีย
อยากให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างไว้ครับ ผลเสียของการทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลัง
ผมได้ทำการลบคลิปและขอโทษกับพี่เบนซ์แล้ว
แต่สิ่งที่ผมทำลงไป มันแก้ไขอะไรไม่ได้
ผมอยากจะขอโทษพี่เบนซ์อาม่าพี่เบนซ์ ญาติญาติทุกคน
ในสิ่งที่ผมได้กระทำลงไป และทำให้ทุกคนไม่สบายใจ
ก็ดีนะคะคือทำผิดยอมรับผิดแล้วขอโทษ
อีกสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากให้เขาทำ แต่เป็นคลิปขอโทษที่มันน่ากลัวเนอะ
ดิฉันเขาเปิดไฟนิดนึง คุณเบ้นพอแบบนั้นก็เนี่ยค่ะ มืดไปหน่อย
คุณเบนก็โพสต์อีกเรื่องหนึ่งบอกเนี่ยเรื่องวันนี้ค่อนข้างดราม่าหนักและรุนแรงมาก
เอาจริงตัวผมก็เคยเป็นแขกรายการแบบนี้นะ
เข้าใจแหละว่าเล่นไม่ได้คิดเราก็เคยทำ
แต่ว่าคือไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับคนอื่นอีก
คือคลิปนี้มันไม่ได้มีแค่ห่วงซื้อของอาม่าเขาคนเดียว

เขาก็บอกเขาก็สอนไปว่าไม่ควรทำแบบนี้อะไรเลย
แล้วก็จริงคุณเบนก็ยังบอกด้วยว่าจริงคอนเทนต์ของอาจินไตเนี่ย
บางทีมันรุนแรงไปทั้งเรื่องของแบบมันมีประเด็นที่มันอ่อนไหวอะ
เรื่องยาเสพติดทารุณหมาหรือว่าอะไรต่างนานา